คำว่าปิดสวิตช์สวและการเคลื่อนขบวนของภาคประชาชน
ถูกหยิบยกขึ้นมากล่าวปลาใสในเวทีภาคประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็การชุมนุมของกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนที่หน้าหอศิลป์วันนี้
คาดว่าจะแล้วเสร็จในเวลา ยี่สิบนาฬิกา
แล้วก็จะแยกย้ายเลยไม่มีการค้างคืนแต่อย่างใดนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ซึ่งในขณะนี้นะคะก็ยังคงเป็นแกนนำ
ของกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชน

และวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพที่สี่แยกประทุมวัน
จะเห็นว่าเครือข่ายกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่สนับสนุนพักก้าวไกลแล้วก็นายพิธาริมเจริญรัฐ
ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย
นำโดยในกรกฎแสงเย็นพันธ์
กลุ่มราศดรนำโดยนายชาติชายแก่ดำ
และนายยิ่งชีพอัชชานนท์
แก่นำกลุ่มไอรอที่มีการนัดหมายมวลชน

ในการทวงคืนอำนาจของประชาชนในวันนี้
ค่ะแกนนำนั้นมีการปราศัยในประเด็นต่าง
โดยเฉพาะการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ
ขณะที่แกนนำและแนวร่วมกลุ่มผู้ชุมนุม
ก็กล่าวถึงการโหวตเลือกนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของสมาชิกรัฐสภาเมื่อวานนี้อย่างดุเดือดและมีการเอ่ยชื่อหรือว่าอ่านชื่อของสิบสามสวที่ไม่
ด้วยกับนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี โดยนายยิ่งชีพอัชฌานนท์แกนนำกลุ่มไอลอบอกว่า
เสียงของสวแม้ว่าจะเป็นเสียงที่มีความสำคัญ
จะผลักดันให้นายพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรี

กับสามร้อยสิบเอ็ดเสียงจากแปดพรรคร่วม
หากยังจับมือกันมั่นก็เชื่อว่าจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้
และขอให้พักก้าวไกลเดินหน้านโยบายที่เคยให้คำมั่น
ในการหาเสียงของประชาชนก็คือเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะคะ
ขณะที่นางสาวธนพรวิจันทร์เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน
หนึ่งในผู้ปราศัยในวันนี้ก็บอกกับทีมข่าวว่า
การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
แสดงให้เห็นนะคะว่าสมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสวบางส่วน
ทั้งสสแล้วก็สวบางส่วนนั้น
ไม่เคารพเสียงของประชาชนที่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เลือกพักก้าวไกลแล้วก็นายพิธาเข้ามาบริหารประเทศ
หากว่าวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่คาดว่าจะมีการโหวตเลือกนายพิธา

หากมีการพลิกคั่วพักร่วมรัฐบาล
ก็เชื่อว่าประชาชนนั้นจะไม่ให้การยอมรับค่ะ
ไปฟังเสียงของนางธนพรค่ะ

ก็โดนรัฐประหารมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วใช่ไหมคะเราคิดว่าเราเราเราคงจะมีบทเรียนมากหรือยัง
มันพอแล้วมั้งและเราก็คงจะต้อง ใช้สถานการณ์นี้
ในการที่จะ ตัดวงจรการรัฐประหาร
ลึกอำนาจเก่าอำนาจทหารอำนาจเผด็จการ
ที่จะเข้ามา ไม่ให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพ
เราต้องตัดกันจริงเนาะแล้วก็แปดภาคการเมืองต้องเอาให้มั่น
ไม่งั้นแล้วพวกเขาจะเข้ามาแทรกแซงเรา
แปดพรรคการเมืองถ้าเกิดว่ามีการพลิกคั่วกัน

แน่นอนประชาชนยอมรับไม่ได้เพราะสิ่งฉันธามติที่
นี่คือฉันธามติของประชาชนว่าให้พวกคุณบริหารประเทศ

ขณะที่นายสมยกพฤกษาเกษมศุกร์นักเคลื่อนไหวทางการเมือง
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีการปลาใสให้กับมวลชนได้รับฟัง
โดยบอกว่าวันนี้เนี่ยมาแสดงพลังไม่เอาสว
และในการโหวตเลือกนายพิธาริมเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรี
ในวันที่สิบเก้ากรกฎาที่จะถึงนี้
ไม่อยากให้สมาชิกรัฐสภานำเรื่องของการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
มาเป็นเงื่อนไขในการโหวตให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ
โดยบอกว่าสิ่งที่พักก้าวไกลมานำเสนอนั้น
เป็นไปตามขั้นตอนของนิติบัญญัติ
อีกทั้งมาตรานี้ก็มีการแก้ไขมาแล้วหลายครั้งด้วยกันค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศ
การจราจรของถนนพระราม๑
สืบเนื่องมาจากการชุมนุมของกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนในวันนี้
เริ่มประชุมกันมาตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกา
ซึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบานประชาสัมพันธ์
ให้ประชาชนนั้นหลีกเลี่ยงการใช้ถนนพระรามหนึ่งหรือว่าถนนต่าง
ที่เกี่ยวเนื่องกับแยกประทุมวัน
แต่เราจะเห็นได้ว่ายังคงมีรถนั้นเข้ามาใช้การจราจร
ทำให้ติดขัดเป็นจังหวะตามจังหวะสัญญาณไฟ
แล้วก็มีการจราจรค่อนข้างที่จะคับข้างนะคะ
แม้ว่าจะนี้เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาแล้ว
ก็ยังคงมีการจราจรคับข้างอยู่อย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นาฬิกานี้การชุมนุมของกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนยืนยันว่า
จะยุติการชุมนุมแล้วก็ให้กลุ่มมวลชนนั้นแยกย้ายกันกลับบ้าน
ด้วยรถสาธารณะหรือรถต่างที่มีอยู่ในขณะนี้นะคะ
ขณะเดียวกันข้อเรียกร้องต่างที่มีการปลาใส
ดิฉันได้ถามแก่นำค่ะว่าจะมีการชุมนุมกันแบบนี้ทุกวันหรือไม่
แก่นำบอกว่ายังไม่ชัดเจนอยู่ระหว่างการหารือ
แต่แน่นอนว่าก่อนวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
จะมีการนัดชุมนุมแล้วก็เคลื่อนไหวแบบนี้ ในหลายๆครั้งด้วยกันค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากหอศิลป์กรุงเทพมหานครค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณวิมลวันนะฮะ ค่ะ